คุณผู้ชมฮะมาดูปฏิบัติการของตำรวจสืบนครบาลกันหน่อยนะฮะ
ไปรวบตั้มฟองเบียร์นี่เป็นฉายาของผู้ชายวัยสามสิบนะ
คือเขามีพฤติกรรมแบบนี้ฮะ
ลวงเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบนะฮะ
แล้วมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ถ่ายคลิป
แล้วก็ยังมีเพศสัมพันธ์กับเด็กหญิงวัยสิบห้าอีกหนึ่งคน
กะจะอยู่กันเป็นคู่ผัวตัวเมียสามคน
คุณผู้ชมฮะแต่ว่าแม่ของเด็กวัยสิบเอ็ดเนี่ย
แจ้งความแจ้งตำรวจนะครับเพราะเด็กเนี่ย
หายออกไปจากบ้านจนสุดท้ายสามารถจับกลุ่ม
แล้วก็ควบคุมตัวตั้มฟองเบียร์ได้นะครับ

ลุกลุก เอาลงไป
มีอะไรวะ ตำรวจนะ ชื่ออะไรน้อง สารันครับ
หา ปราศจากเหตุอันควร
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดา

สืบสวนนครบานซ้อนแผนรวบตั้มฟองเบียร์
ฉายาของนายสรรจันทศรีนะฮะอายุ สามสิบ ปีนะครับ
สามารถที่จะควบคุมตัวไว้ได้นะครับ
โดยวิธีการซ้อนแผนคืออะไรรู้ไหมคุณ
แผนนางนกต่อเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โดยจับกลุ่มได้ที่ริมถนนในซอยเอกชัย หกสิบสี่ทับห้า เขตบางบอนกรุงเทพนะครับ
ตำรวจใช้แผนนี้ฮะนางนกต่อ
เพื่อให้ผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อไปหานายตั้ม

เพราะรู้ว่านายตั้มชอบผู้หญิง
คุณผู้ชมฮะเมื่อถึงเวลานัดช่วงเย็นเมื่อวานนี้
นายตั้มก็มานั่งรอเด็กนกต่อที่ตำรวจใช้ล่อจับ
และทีนี้พอมาถึงจุดนัดพบตำรวจแสดงตัวเข้าควบคุมตัวทันทีนะครับ
คือกรณีนี้ตำรวจนครบานได้รับแจ้งจากผู้เสียหายนะฮะ
ว่าลูกสาวชั้นปหกอายุสิบเอ็ดขวบถูกนายตั้ม

มีศักดิ์เป็นน้าเขยล่วงละเมิดทางเพศมาหลายต่อหลายครั้ง
และพาหนีออกจากบ้านไป สิบเอ็ด วันนะครับ
แจ้งความกับสนท่าข้ามไว้แล้วแต่ยังจับตัวนายตั้มไม่ได้
แล้วก็ตัวผู้ปกครองเองนะฮะก็กังวลว่านายตั้มจะมีเพศสัมพันธ์กับเด็กสิบเอ็ดอีก
แล้วก็จะมีการถ่ายคลิปเก็บไว้หรือมีการเผยแพร่นะฮะ
ภายหลังที่ตำรวจสืบทราบแล้วก็สามารถที่จะล่อได้นะฮะ
เอานางนกต่อไปล่อได้จับกลุ่มได้นายตั้มรับสาภาพแบบนี้ครับ
บอกว่าครั้งแรกที่มีอะไรกับเด็กหญิงวัยสิบเอ็ด
คือปฏิบัติกิจกันในรถคุณ
รถที่เขาใช้ในการขับไปทำงานนี่แหละฮะ
มีอะไรกันตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
จากนั้นมีเพศสัมพันธ์กันอีกหลายครั้ง
กระทั่งพ่อแม่จับได้นะฮะ
ตนก็เลยพาเด็กหญิงหนีคุณหนีออกมาอยู่ด้วยกันนะครับ
สุดท้ายเหยื่อก็ขอกลับบ้าน ผมก็ปล่อยเธอไป ค่ะ
ผมก็ปล่อยเขาไปนะไม่ได้ห้ามไว้นะครับ
อกจากนี้ยังสารภาพว่าเขาก็คบกับเด็กสาววัยสิบห้าอีกคนหนึ่ง
ซึ่งคบหาเป็นแฟนมีเพศสัมพันธ์กันหลายครั้งเหมือนกัน
แล้วก็อ้างว่าจะเอาเด็กหญิงทั้ง สิบห้า ปี แล้วก็เด็กหญิง สิบเอ็ด ขวบเนี่ย
เอามาเป็นเมียทั้งสองคน เอามาเป็นภรรยาอยู่ด้วยกันทั้งสอง โอ้
คุณผู้ชมฮะแต่ที่น่าตกใจคือในโทรศัพท์มือถือของนายตั้มเนี่ยนะฮะ
พบว่ามีภาพระหว่างมีเพศสัมพันธ์กับเหยื่อเอาไว้ด้วย
แต่นายตั้มบอกว่าผมไม่ได้เอาไปเผยแพร่ที่ไหนครับพี่
ผมแค่เก็บไว้เอาไว้ดูเฉยครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ ทำไมเด็กหมดเลยอะ ก็เขามาติดผมเองครับ อ้าวอย่างนี้ไม่แมนเลย เองเคยโดนข้อหาแบบนี้มาก่อนนี่ใช่ไหม ก็เคยมีพระผู้เยาว์ตั้งแต่เป็นเยาว
โอ้โหอายุเท่าลูกเลยคุณ
ผู้ชายครับ สิบขวบนี่ผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงครับ เท่าลูกเองเลย มันรู้สึกไงบ้างล่ะ โอ้โหอายุเท่าลูกเลยคุณไอ้ที่จะเอาเป็นเมียเพราะลูกเขาอายุสิบขวบนะฮะ
ก็โดนหลายข้อหาแล้วฮะทั้งกระทำอนาจารย์นะฮะ